ท่านผู้ชมครับ มาที่เรื่องของควันหลงจากโควิด สิบเก้า กันอีกสักหน่อย
ท่านยังจำได้ไหมฮะในช่วงเวลาก็ความจริงก็ช่วงนี้ด้วยนะ
หน้ากากอนามัยขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยฮะ
บอกว่าผมขอบริจาคเงินเดือนส่วนตัวเงินเดือนสอสอเนี่ย
ซื้อหน้ากากอนามัยมาแจกประชาชนนะฮะก็เอาไปแจกเรียบร้อย
ใช่ค่ะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าหน้ากากอนามัยที่เอาไปแจกมันไม่มีคุณภาพและไม่ได้มาตรฐาน
แล้วก็มีนักวิชาการท่านหนึ่งก็เอาหน้ากากอนามัยเนี่ย มาทดลอง
ทดลองอะไรมาดูว่ามันไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วมันมีสารก่อมาลงก่อมะเร็งอะไรก็ว่ากันไป
คุณศิระบอกว่าผมเองก็ถือว่าตกเป็นเหยื่อ
ไม่ได้ว่าเอาของไม่มีคุณภาพไปแจกประชาชน

เขาขายมาแบบนี้ก็ซื้อมาแบบนี้แล้วแจกแบบนี้

ก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอทุ่งสองห้อง
แล้วก็ตำรวจก็ต้องหาพยานแล้วทีนี้

ก็ใครเป็นพยานได้บ้างว่าเออของมันไม่มีคุณภาพอะไรยังไง
ก็เลยต้องให้อาจารย์ที่เขาช่วยทดลองอะไรพวกนี้มาเป็นพยาน
ก็คืออาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออส อาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์

วันนี้ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องก็เชิญอาจารย์ออสมาให้ข้อมูลในฐานะพยาน
อาจารย์ออสบอกว่าโอ้โหจะกลับไม่ให้กลับ

จนคุณศิระมาเนี่ยฮะ แล้วก็เลยได้เจอกันเดี๋ยวท่านดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์ออสนะทำผมเสียชื่อ รู้ไหมว่าผมเสียชื่อขนาดไหน
คุณเป็นนักวิชาการประเภทไหน หวังผลการการเมืองหรือไม่
ใครใช้คุณมา ใครใช้คุณมาทำลายผมหรือไม่ ผมถามหน่อย
คุณไปให้ข่าวอย่างเนี้ย ผมเสื่อมเสียทั้งที่คุณต้องไปแก้ข่าว
ว่าคุณน่ะ ใครใช้คุณมาคุณชี้แจงผู้สื่อข่าวเลย
ใครใช้คุณมา แล้วประชาชน
ด่าผมทั้งประเทศ ฝ่าย
ก็ด่าผมทั้งประเทศแล้วคุณเป็นนักวิชาการ
ความจริงมันมีหลายช่วงหลายตอนมากกว่านี้ ใช่ค่ะ
แต่อาจารย์ออสก็จะนิ่งค่ะไม่ตอบโต้อะไร
แต่อาจารย์ออสก็มาให้ข้อมูลผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะ
บอกวันนี้ความจริงยุ่งมากก็มาให้ปากคำในฐานะพยานกับสอนอทุ่งสองห้อง
เสร็จแล้วก็จะรีบกลับ แต่ว่าตำรวจที่สอนอนะฮะ
ซึ่งอาจารย์ออสเนี่ยก็อ้างอิงถึงภูมิกับนะฮะ
ภูมิกับการเนี่ยตำรวจเนี่ยก็เหนียวลังเหนียวลังเอาไว้แบบยังไม่ยอมให้กลับเนี่ยนะครับ
จนกระทั่ง คุณศิระมาแล้วมันก็มีภาพอย่างที่เห็นนะฮะ
คืออาจารย์ออสบอกว่า คุณศิระกับตำรวจนะกับตำรวจ
ไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะไรยังไงนะฮะนายไหนเนี่ยนะนวงเหนียวที่โรงพักเนี่ยฮะ
แล้วก็จะไปแจ้งความเรื่องนี้เหมือนกันจะดำเนินคดีเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่ามีธุระยุ่งมากแต่ภูมิกับพยายามหน่วงเวลาไว้
ผมก็เตือนแล้วว่าอย่าหน่วงผมจนท้ายที่สุดสสคนดังก็มาที่โรงพัก
แล้วก็เนี่ยฮะก็เป็นอย่างภาพที่เห็นก็ถูกต่อว่าต่อขานอะไรไปว่า
ไป รับงานรับเงินอะไรมาหรือเปล่ามีเบื้องหลังอะไรมาทำลายชื่อเสียงเขาหรือเปล่า
อาจารย์ออสบอกว่าก็จะไปแจ้งความเรื่องนี้
แต่คุณศิราก็บอกว่าก็จะแจ้งความเอาผิดกับอาจารย์ออสเหมือนกัน
ทั้งทางอาญาและทางแพ่งฐานใช้ความน่าเชื่อถือในตำแหน่งทางวิชาการ
ทำให้ประชาชนแตกตื่นเพราะสารก่อมะเร็งมันก็มีอยู่ทั่วไป
ไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรงกับหน้ากากอนามัยที่คุณศิระเอาไปแจก นี่ฮะอ่า อืม ค่ะ
เรื่องนี้ฮะก็เลยกลายเป็นว่ายังไม่จบ
ใช่ค่ะสุดท้ายอาจารย์ออสก็เลยยังไม่ได้เซ็นเอกสารการเป็นพยานในประเด็นนี้
ก็ไม่เซ็นนะคะ ไม่เซ็นเลยค่ะ คงไม่เป็นแล้วมั้ง